ต้องบอกแบบนี้นะคะช่วงนี้มันฤดูฝน
สงสารความพยายาม คือจะเล่าให้มันเข้ากับข่าว เอาเหรอได้

เมื่อวานเกิดเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ
ในงานอีเวนต์ของพี่กึ้งเฉลิมชัยตามภาพที่เห็นนะคะ
คือฝนถล่มกรุงเทพคุณผู้ชมนะคะ จากเหตุการณ์นี้ค่ะทำให้

ก็เปิดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะว่า

แต่งานนี้นะคะทางผู้บริหารแล้วก็ศิลปินยังกำลังใจดีค่ะ

ประกาศเตรียมตัวจะจัดงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หลายคนก็แซวบอกว่าโอ้โหเปิดตัวไม่เหมือนใคร
ดังแน่นอน ซึ่งล่าสุด confirm แล้วศุกร์นี้พรุ่งนี้เดี๋ยวน้องจะมาโชว์
มีศิลปินจากต่างประเทศจากเกาหลีมาด้วยนะ
จำไว้ไทเทนค่ะคุณผู้ชม
และในงานนี้เองค่ะก็มีสาวแอลลี่นะคะ

คือผิวน้องคือแบบออล่าเป่งปังจริงค่ะคุณผู้ชม
มาร่วมยินดีด้วยนะคะซึ่งสาวแอลลี่ของเรานะคะ
เล่าถึงช่วงที่เดินทางบินไปเตรียมตัวสำหรับโปรเจกต์ใหม่ที่เกาหลีค่ะ
บอกว่าเตรียมคัมแบ็คแน่นอนนะคะ
ส่วนภาพที่สาวเอลลี่ได้ประกบไหล่นะคะ
สองศิลปินพิงสเวทแล้วก็บีไอนี่ดังมากคุณผู้ชม
เจ้าตัวก็แอบลุ้นนะคะไม่ต่างจากแฟนค่ะ
เพราะว่าอยากร่วมงานกับศิลปินที่ชื่นชอบอยู่เหมือนกัน
ไปดูความน่ารักสดใสของน้องแอลลี่ How to Love เลยค่ะ
กลับมาทำงานอีกรอบหนึ่งที่ไทย
เพราะว่าก็ยังมีงานที่แบบค้างอยู่ที่ต้องกลับมาถ่ายค่ะ
ก็เลยกลับมาแต่ว่าที่นู่นก็ซ้อมเพลงใหม่ค่ะ
แล้วก็เตรียมพร้อมคัมแบ็คแล้วค่ะ
หนูเคยร้องเพลงเขาบ่อยมากเลยค่ะ
แล้วเหมือนกับว่าพี่เขาก็เคยทำงานกับพี่บีไอเหมือนกันค่ะ
ก็เลยเหมือนเราก็เลยแบบวนมาเจอกัน

เขาเพราะว่าเหมือน พี่พิงค์สเวทกับพี่บีไอน่ารักมากๆ

ใช่ค่ะสวยน่ารักมากเลยนะ
เห็นน้องแอลลี่แบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหเก่งมากนะ

อย่างกับเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยเนาะขวัญเนาะ

แล้วก็ติดตามผลงานน้องด้วยกันละกันคุณผู้ชม